เพราะว่าแล้วเธอคือป้าเมาส์
ป้าเหมาแห่งนครสวรรค์
ใช่ครับแล้วจะเจอป้าเม้าได้ยังไง

ไปวัดที่นี่ครับวัดเทพนิมิตรสว่างธรรมตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่เนี่ยเห็นไหม
ทีนี้เมื่อไปวัดแห่งนี้คุณจะต้องเจอ

อย่าบอกนะว่าป้าเม้ามาแก้บนอีกอะ

ป้าเม้ามางวดนี้นำน้ำแดงของขาวของหวาน
รวมถึงของเล่นเด็กมาถวายให้กับไอ้ไข่

เธอบอกว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว

ไปเลยเหรอ มีของดีทำไมไม่บอก
นี่หลังจากที่ถวายของแก้บนเรียบร้อยนะ
ป้าเมาส์ก็เมาส์ให้เราฟังว่า

นี่ให้ดูนัดสุดท้าย

ตามนี้ป้าเม้าส์ไม่ขอพูดเยอะพูดเยอะ

เอาสักอย่างจะเจ็บคอหรือจะแก่น

ป้าเม้าจุดทูบจุดทูปเสี่ยงทายให้กับไอ้ไข่
เอาแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่ามันช่างได้ประจวบเหมาะเสียจริงเลยเชียว

เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
แต่เอางี้ละกันมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะเพราะว่ามันเหมือนนับถอยหลังอีกตัวหนึ่งวิ่งขึ้นหน้า
เดี๋ยวตัวเลขมันวิ่งถอยหลังขึ้นหน้าไม่ได้
ไปดูกันเอาเองละกันแต่ผมบอกไว้อย่างนี้
อะไรที่ว่าเด็ดส่วนใหญ่มักจะเช็ดน้ำตา

คุณก็เคยมีประสบการณ์เจ็บปวดแบบนั้น
อะไรที่ว่าเด็ดคุณเป็นยังไง

นั่งเช็ดปาดน้ำตาแล้วทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่าง

ว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ที่ฉันเงียบไปเพราะอะไรรู้ไหม
ป้าเม้าบอกว่าเลขท้ายสองตัวยี่สิบใบ
คิดเครื่องคิดเลขอยู่ ได้

แต่ดูข่าวแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ

โอ้โหเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ที่เล่ากันมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะ
ยังคงต่อเนื่องข้ามมายันปีนี้เลยนะคุณผู้ชม
แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปคนเดียวไปเป็นแก๊งเลย
ดูมากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งไปกันที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์นะคะ
อยู่ที่คลองสิบสามตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ที่นี่ก็มีไอ้ไข่ค่ะที่เนี่ยวัดแห่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องไปไกลตอนนี้มีแทบทุกจังหวัดแล้วนะคะ
ผู้ที่มีจิตศรัทธาก็มากราบไหว้กันที่นี่
แล้วอย่างที่ทราบกันดีว่าวันประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านไปอะ
โอ้โหคุณค่ะ คนมาแก้บนค่ะ ยังไง
กลุ่มคนดวงเฮงเขาก็มาแก้บนกันแล้วคราวนี้เป็นสมาชิกของกลุ่มคนรักรถยนต์
เขานำเครื่องเส้นไหว้ต่างมาแก้บนกับไอ้ไข่เพราะถูกรางวัลยกกลุ่ม

ยินดีด้วยจริงนะคะไปสอบถามคนดวงดีคนนึงชื่อว่าคุณวีรเทพขวัญวงอายุสามสิบปี
คนนี้ เขาเป็นสมาชิกกลุ่มเขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเคยเดินทางมาไหว้ไอ้ไข่
แล้วก็มาล้วงไข่ในหายเพื่อที่จะไปเสี่ยงโชค

ไข่ในหายอีกหนหนึ่งเพื่อที่จะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค

ทำไมในลูกปิงปองมันมีเลขสองหลัก
แล้วแปลว่าในหายจะมีลูกปิงปองทั้งหมดกี่ลูก
เอ้ยก็แสดงว่ามีเกือบเกือบร้อยลูกไหม ใช่ไหม

เก้าสิบเก้า โอ้โหร้อยอะเป็นร้อยอะ

ถ้าหายแค่นี้มันไม่น่าจะใส่ทองได้เป็นร้อยไง
แต่เราก็ไม่รู้จริงไงว่าตอนใส่เป็นยังไงนะ

เราก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะน้องใบตอง

มีจุดประสงค์เขาต้องการจะไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่เวลาเราสงสัยเราหาคำตอบ
แต่ดีอย่างหนึ่งนะน้องใบตองคุณชนะ
ที่เป็นเลขสองหลักในลูกเดียว
บางทีเราเวลาจำกัดไงล้วงทีเดียวปุ๊บอ้าวได้มาสอง

คุณแม่ชิสารีบไปไหนครับ
ไปอีกหลายที่ต้องไปตะเวนไหว้หลายวัด
เขาต้องเลี้ยงลูกเวลาเป็นเงินเป็นทอง ลูกสองแล้วนะต้อง

พอแล้วค่ะคิดว่าไม่บอกก็คงรู้แล้วล่ะ